เจ้าของสวนทุเรียนในจังหวัดนนทบุรีปลื้มปิตินะครับที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พระราชทานเมล็ดทุเรียนกลับคืนมาหลังเสวยเสร็จแล้วเมื่อครั้งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
ที่โรงพยาบาลสิริราชครับ
ส่วนทุเรียนป้าต้อยเมืองนนคอยรดน้ำดูแลต้นทุเรียนดังกล่าวอยู่ครับ
ก่อนจะเล่าให้ฟังว่าตัวเองมีอาชีพทำสวนทุเรียนมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
เมื่อถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายวิเชียร พุทธิวินยู
ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีสมัยนั้นได้โทรศัพท์มาหา
ให้นำทุเรียนไปทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
สร้างความดีใจต่อตนเองและครอบครัวเป็นอย่างมากจึงนำทุเรียนพันก้านยาวและหมอนทองจำนวนสองลูก
เดินทางไปที่โรงพยาบาลสิริราชมอบให้กับเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง
ไปห้าวันก็ได้รับแจ้งจากสำนักพระราชวัง
ว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานเมล็ดทุเรียนที่ทรงเสวยแล้ว
มอบคืนให้จำนวนหกเมล็ดจากนั้นได้นำไปเพาะปลูกนานกว่าหนึ่งปี
ได้ต้นทุเรียนจำนวนห้าต้นก่อนจะแบ่งให้ญาติไปปลูก
เหลือไว้เพียงสองต้นครับ มากเลยค่ะตื้นตันใจอย่างนั้น
พูดไม่ออกเลยว่าคือท่านนึกได้ยังไง
ที่ว่าจะต้องแบบว่าเสวยเสร็จจะต้องคืนเมล็ดพันธุ์มาให้เราปลูก
เป็นสิริมงคลบางคนกินเสร็จก็ทิ้งไปเลย
แต่พระองค์ท่านทรงห่วงใย ค่ะท่านเสวยเสร็จ
ท่านยังอุตส่าห์ห่วงแล้วก็ส่งเมล็ดพันธุ์มาให้
ฉันก็ดีใจมากๆไม่นึกว่าจะได้ตรงนี้ด้วย
นางมริวัลยังบอกอีกว่าหากทุเรียนทั้งสองต้นออกผล
ไม่ว่าจะได้กี่ลูกก็จะนำไปทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวาย
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พร้อมทั้งจะขอพระราชทานชื่อพันธุ์อีกด้วยครับ